มาถึงเรื่องที่คุณทัศนัยบอกไว้เมื่อสักครู่นี้
เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยนะคะ

บ่อยขึ้นเพราะว่าก็แจ้งเบาะแส
แล้วก็เป็นที่รวบรวมเรื่องราวต่าง

คราวนี้มันเป็นเรื่องต้องบอกว่า
เสื่อมเสียถึงวงการศรีกากีหรือเปล่า

อกเป็นรูปนกฮูกด้วยค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้พร้อมกันนะคะ
โดยข้อความในเพจของแหม่มโพดำเนี่ย

ส่งหญิงขายบริการให้กับดาบตำรวจนายหนึ่งในจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ
เพื่อจะนำไปเสนอขายบริการทางเพศให้กับลูกค้า
โดยเจ้านกฮูกนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าเด็กคนนี้อยู่ในสังกัด
และนอกจากรอยสักแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีการบังคับให้เด็กใช้ยาเสพติดด้วย
ล่อลวงให้ค้าประเวณีด้วย
ซึ่งก็มีเด็กที่ตกเป็นเหยื่อกว่า ยี่สิบ คน
บางคนกำลังทุกข์ทรมานจากโรคร้าย

ผู้เป็นแม่เขาก็อยากจะออกมาทวงความยุติธรรมให้กับลูกค่ะ
โดยเรื่องนี้มีการเจรจาต่อสู้กันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ

ไลน์นี้เป็นหลักฐานการสนทนาว่ามีการวิ่งเต้น
เพื่อให้ล้มคดีโดยสามารถรวบรวมเงินได้แล้วสามสิบล้านบาท

ทีนี้ญาติของเหยื่อก็บอกว่า
เรื่องการค้ามนุษย์ในแม่ห้องศรเนี่ย
ถูกคนมีสีบังคับให้ค้าประเวณี
แต่ละครั้งที่มีการนำเด็กขายบริการให้ค่าราชการระดับสูง
จะมีการใช้รถตราโล่ของสถานีตำรวจน้ำเพียงดิน
นี่ไงนกฮูกน้ำเพียงดิน
นี่คือข้อมูลที่เขาบอกมานะคะ
ใช้รถตราโล่ของสถานีตำรวจน้ำเพียงดิน
ไปส่งตามสถานที่ต่าง
และที่สำคัญหลังจากที่ได้เดินทางไปร้องเรียนกับปคม.
ที่กรุงเทพมหานครแล้วปรากฏว่ามีกลุ่มตำรวจกลุ่มหนึ่งของภาคเหนือค่ะ
เข้ามาในพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศร
แล้วก็บีบบังคับให้เด็กสาวที่อยู่ร่วมในขบวนการค้าประเวณีเนี่ย
ข่มขู่เด็กพวกนี้ไม่ให้เป็นพยานกับตัวเอง
โชคดีนะคะมีเด็กหลายคนในนั้นแอบบันทึกเสียงของกลุ่มตำรวจนี้เอาไว้ได้
และคลิปเสียงเหล่านั้นตอนนี้ก็อยู่ในมือของญาติเรียบร้อยแล้ว
ครับเป็นที่มาของคำว่านกฮูกน้ำเพียงดิน
อันนี้นี่มีการระบุทั้งสถานที่